เขามีการจัดงานศพอยู่มีเต็นต์งานศพอยู่ริมถนน
แล้วปรากฏว่าจากงานศพศพเดียวกลายเป็นมีศพเพิ่ม
เพราะว่ากระบะสี่ประตูกับกระบะตู้ทึบขับมา
แล้วเสียหลักพุ่งลงไปแบบนี้ค่ะ

นี่ทั้งบ้านจัดงานนี้พังเสียหายนะฮะ

ส่วนรถกระบะไม่ต้องพูดถึงเลยคุณเหลือแต่ซาก

ตอนที่เอาคนเจ็บออกมาจากรถแล้วนอนอยู่บนเปรย์บอร์ด

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมคนเจ็บเสียชีวิตนะ

เหตุการณ์นี้ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้

บรรทุกอาหารทะเลมากับกระบะสี่ประตู

ทีนี้ฝนตกถนนมันลื่นอยู่แล้วคุณผู้ชม
พอรถเสียหลักนี่จุดตรงนี้ค่ะ
ที่รถเสียหลักแล้วก็ถลายพุ่งเข้าไปตรงเต็นท์
จัดงานศพแบบเนี้ย สองคันเสียหลักเซเหมือนกันเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
จุดตรงนี้คือริมถนน สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชท่าศาลานะคะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนสักประมาณ สิบเอ็ด โมง
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็ไปเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
รถที่เป็นห้องเย็นรถบรรทุกอาหารทะเลดูสภาพสิ ครับ
อยู่ในคูน้ำเยินยับแบบนี้ตัวตู้นะหลุดกระเด็นเข้าไปในเต็นต์งานศพที่จัดอยู่ข้างทางอะ
โฟมอาหารทะเลไม่ต้องพูดถึงค่ะมันตกมันกระจายเกลื่อนตรงนั้นหมดเลย
ทีนี้ตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยในรถเจอคนขับรถค่ะ
คือนายอุกฤษจันอุไรอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็มีคนที่นั่งมาด้วย
คือนายวุฒิชัยขเน็ตพืชอายุ ยี่สิบสาม ปี
เจ้าหน้าที่นำตัวคนเจ็บทั้งสองคนออกจากรถก่อน
แล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลท่าสาราท้ายที่สุดคุณผู้ชม
ทั้งสองคนครับเสียชีวิตค่ะส่วนอีกคันนึงนะคะ
รถกระบะสีขาวสี่ประตูเสียหลักพุ่งเข้าไปด้วยกันเหมือนกัน
จอดอยู่ข้างทางและหน้ารถกระบะก็เสียหายค่ะ
รถอีกหลายคันเลยถูกเฉียวชนเสียหายด้วย
นี่นี่เห็นกระบะอีกคันนึงไหมนี่รถคันอื่นที่เสียหาย
แล้วถามว่าคนน่ะคนเป็นอะไรบ้างไหมโดยเฉพาะในเต็นต์งานศพตรงนั้นน่ะ
ครับไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะซึ่งก็ทราบว่ารถคันที่เป็นกระบะส่งอาหารทะเลเนี่ยนะ
ขับรถตระเวนส่งอาหารทะเลให้กับลูกค้าในพื้นที่แล้วพอมาถึงจุดนี้
ถนนลื่นด้วยแล้วก็เสียหลักเกิดอุบัติเหตุกลายเป็นเหตุสลดนะคะ
นี่แหละฮะถึงได้เตือนกันขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะครับ ค่ะ